หลังจากที่ช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้
และติดตามกำหนดการงานสวดพระอภิษฐรรมนะคะ

ก็คือพี่สาวแท้ของแม่ชีสันสนีนะคะ ยายตุ๋มค่ะ ครับ

รวมถึงคุณช่อพกาวิริยานนท์อาสามูลนิธิเสถียรธรรมสถานนะคะ
ก็ได้มีการแถลงข่าวกำหนดการงานสวดพระอภิษฐรรม
และกราบเคารพกายสังขารของแม่ชีสันสนีค่ะ
ในช่วงเจ็ดวันแรกในการสวดพระอภิษฐรรมจะเป็นกิจกรรมภายใน
เฉพาะลูกศิษย์และนักบวชไม่อนุญาตให้บุคคลทั่วไปเข้า
ทางเพจเสถียรธรรมสถานช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาของทุกวัน
ส่วนกำหนดการที่จะเปิดให้บุคคลทั่วไป
เข้ามากราบไหว้กายสังขาร
เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมไปจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ปีหน้า
ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ
โดยผู้ที่จะมากราบไหว้ต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
สวมชุดขาวงดชุดดำงดรับพวงหลีด

ว่ารายละเอียดของกำหนดการเป็นยังไงบ้างค่ะ เราได้ข้อสรุปว่าจะให้ทุกท่านได้เข้ามาแสดงกตัญญูตาต่อกายสังขารของท่าน
ศันสนีย์สามแนวทางด้วยกันนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามากราบเคารพกายสังขารของท่านแม่ชีศันสนีย์ในวันที่ สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ ที่เสถียรธรรมสถาน
แห่งนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ แต่ว่าระหว่างที่รอ
นะคะ คือเราจะเว้นเจ็ดวันแรกไว้ก่อน ฉะนั้นในเจ็ดวันแรกที่รอ
เราก็รู้ว่าทุกคนอยากแสดงออกอยากจะส่งพลังงาน
เราจึงเปิดช่องทางให้ได้แสดงกตัญญุตาออนไลน์นะคะ กตัญญุตาอาลัยออนไลน์
คือการเขียนคำไว้อาลัยออนไลน์เพื่อส่งถึง ดวงจิตของท่านแม่ชีศันสนีย์
เจ็ดวันแรกนี้นะคะจะมีการจัดงานสวดพระอภิธรรมและเคารพกายสังขารของคุณแม่สันสนี
ที่เสถียรธรรมสถานแห่งนี้ค่ะ โดยในเจ็ดวันนี้จะขอเป็นกิจกรรมภายในนะคะ
เพื่อที่จะได้ บริหารจัดการจำนวนผู้ที่จะเข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้ได้อย่างปลอดภัย
ในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้อย่างแท้จริง
ฉะนั้นเสถียรธรรมสถานจะถ่ายทอด Facebook Live ในวาระสำคัญของวันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกช่วงค่ะ
สิ่งที่ทำเอาไว้เนี่ยมันมีความสำคัญนะคะ
เพราะว่าเราจะได้ทำกรรมดีของเราเองด้วยนะคะ ท่านเรียกว่ามรดกกรรมนะคะ
เพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นมรดกของโลกต่อไป
แล้วก็สารงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าค่ะ อันนั้นค่ะ ค่ะ
มรดกกรรม มรดกธรรม เพื่อสืบต่อให้คนรุ่นต่อไปเป็นมรดกของโลกเลยนะคะ
สรุปรวมคือเสถียรธรรมสถานจะยังดำเนินงานทุกกิจกรรม
เหมือนที่คุณแม่ยังอยู่ต่อเนื่องไม่มีหยุดเว้นวรรคเลยนะคะ
และนี่แหละค่ะอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปนะคะ
ว่าถึงแม้ว่าจะสิ้นแม่ชีสันสนีไปแล้วแต่ทุกกิจกรรมภายในเสถียรธรรมสถาน
ยังคงปฏิบัติต่อไปภายใต้การดำเนินงานของคุณยายตุ่มนะคะ
ก็คือพี่สาวแท้ของท่านแม่ชีสันสนี
รวมถึงมีนักบวชมีอาสาสมัครของเสถียรธรรมสถานทุกท่านที่จะมาช่วยกันค่ะ
สำหรับลูกศิษย์ท่านไหนนะคะที่อยากจะร่วมทำบุญ
ก็ขอเชิญร่วมสร้างหุบเขาโพธิสัตว์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ซึ่งก็เป็นปณิธานของแม่ชีสันสนีตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ
คือหลังจากวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ปีหน้าจะมีการเคลื่อนย้ายไปที่หุบเขาโพธิสัตว์
ตามสถานที่แล้วก็กำหนดการอื่นจะมีการแจ้งให้ทราบในภายหลัง
ซึ่งเราส่งคุณวิรายุทธ์ปรานีทีมข่าวของเราไปคุยกับลูกศิษย์ค่ะ
ที่มารอด้านนอกประตูของเสถียรธรรมสถานซึ่งก็บอกว่ามากันตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ
ตั้งใจจะมากราบไหว้แม่ชีเป็นครั้งสุดท้ายแต่ว่าทางมูลนิธิยังไม่เปิดให้คนทั่วไปเข้าไปกราบไหว้ได้
ก็จะอยู่กันแค่ด้านหน้าประตูแบบนี้ค่ะซึ่งลูกศิษย์ท่านนี้เนี่ยบอกว่ามาปฏิบัติธรรมที่นี่สิบสี่ปีแล้ว
นับถือศรัทธาในตัวแม่ชีท่านมาตลอดนะคะถึงแม้ว่าท่านจะป่วยด้วยโรคมะเร็ง
แต่ก็ยังออกมาให้ความรู้มาสอนการปฏิบัติธรรมด้วยความมุ่งมั่นมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ทราบมานานแล้วค่ะเพราะว่าถ้าคนที่เคยมาปฏิบัติกับ คุณยายจ๋าค่ะ
ก็คือจะรู้ว่าท่านป่วยมาประมาณแบบหลายปีมากแล้วค่ะ
ตอนที่ท่านสวดท่านได้ออกมาให้ความรู้หรือว่าสอนการใช้ชีวิตในช่วงนั้น อ๋อออกมาปฏิ
ออกมาเป็นปกติเลยค่ะคุณยายจะไม่แสดงอาการป่วยให้เรารู้เลยว่าท่านป่วยค่ะ
แล้วก็ท่านก็จะยิ้มแย้มแล้วก็จะสอนให้เราใช้แบบลมหายใจอยู่กับปัจจุบันขณะแบบมีความสุขอะค่ะ
เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอย่างนี้ค่ะ
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ได้มีพิธีเคลื่อนกายสังขารของแม่ชีสันสนีไปที่ ธรรมศาลานะครับ
หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีพิธีตามขั้นตอนต่างนะฮะ
ตามที่ทางเสถียรธรรมสถานได้แถลงข่าวเอาไว้นะครับ
สิริอายุของแม่ชีสันสนีคือหกสิบแปดปีหนึ่งเดือนเจ็ดวัน
พรรษาการบวชก็คือสี่สิบเอ็ดพรรษานะครับ

มาร่วม แสดงความ อาลัย กัน นะครับ ช่วงสุดท้ายเนี่ย ท่าน ก็มี
เดี๋ยวฟังเสียงผู้ที่เดินทางมา
ในเสถียรธรรมสถานวันนี้นะฮะ
ผู้ที่มาในส่วนของวงการบันเทิงฮะ

เพราะว่าก็มีหลายอย่างที่คุณยายสอน

เหมือนก็ยังอยู่กับพวกเราอะค่ะ
คือจริงคำสอนของคุณยายอยู่กับเรา

ทุกคนยังรักคุณยายคือยังรักษา
แนวคิดใช่ ครับ คำสอน

จริงคือเราก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วอะนะคะ
แต่หมายถึงว่าจริงก็เสียใจ
แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าในเมื่อร่างกายของคุณแม่
มันเหมือนเกวียนที่หักเกวียนที่พังแล้วอะ

เพื่อที่จะไปอยู่ในพบภูมิใหม่
ที่มีร่างที่ไม่ต้องทรมานแบบนี้

ว่าต่อไปนี้แล้วเวลามีทุกข์จะยึดเหนี่ยวใคร
ก็ยอมรับเลยว่าเป็นที่ยึดเหนียวเลยค่ะ

เห็นลูกก็นึกถึงท่านแบบว่าท่านเป็นคนขลิบผม

คุณแม่เปิดเพลงน้องแอนฟังขับกล่อม
จนหลับไปอย่างนี้ทุกคืน ก็รู้สึกว่าดีใจ คือเราไม่รู้ว่าพอพากลับมาแล้วเนี่ยคุณยายจะเร็วแบบนี้ก็คือท่านไม่รับ
แล้วในสองวันที่ผ่านมาค่ะก็
ก็ยังคิดว่า น่าจะอยู่ไปถึงช่วงคริสต์มาส

ก็มีพิธีรดน้ำกายสังขารแม่ชีสันสนี
เมื่อ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับท่านผู้ชมครับ
จากนั้น สิบเจ็ดนาฬิกามีพิธีสวดพระอภิษฐรรมนะครับ
หลังจากนั้นในช่วง สิบห้า ธันวาคม หกสิบสี่ ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห
จะเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้ามากราบเคารพกายสังขารของแม่ชีสันสนีได้
ที่เสถียรธรรมสถานกรุงเทพนะฮะ
แล้วจะเคลื่อนกายสังขารของแม่ชีสันสนี
ไปที่หุบเขาโพธิสัตว์ที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรีต่อไปครับ
คุณผู้ชมค่ะลูกศิษย์ลูกหาในวงการบันเทิง
นับถือและเคารพรักแม่ชีสันสนีต่างโพสต์ภาพไว้อาลัย
มีการเขียนข้อความกราบลาครั้งสุดท้ายกันเต็มโซเชียลมีเดียเลยนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงและผู้จัดละครคุณหนิงปณิตาค่ะ
คุณผู้ชมคะคุณหนิงเคยบวชชีปลงผมที่เสถียรธรรมสถานเมื่อปี สองพัน
ได้โพสต์ภาพตัวเองขณะก้มลงกราบภาพแม่ชีสันสนี
พร้อมกับเขียนข้อความสุดอาลัยว่า
บอกด้วยว่าจะจดจำคำสอนของยายจ๋าตลอดไป
ปฏิบัติธรรมอยู่ที่เสถียรธรรมสถานนะคะ
ก็โพสต์ภาพกราบลาแม่ชีสันสนีเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกัน
นักแสดงสายบุญอย่างคุณกิ๊กมยุริน
เขียนข้อความอาลัยพร้อมกับตั้งปณิธาน
จะเดินตามรอยของท่านต่อไป
นอกจากนี้พระเอกดังคุณชาคริสแย้มนาม
โพสต์ภาพเมื่อครั้งพาลูกและภรรยาไปกราบแม่ชี
พร้อมเขียนข้อความว่ากราบลาคุณยายครับ
คุณท็อปดารณีนุษย์โพสต์ข้อความ
กราบส่งแม่ชีสันสนีกลับสู่ธรรมชาติด้วยความอาลัย
และมีนักแสดงอีกหลายท่านเลยนะคะ
ที่ได้มีการโพสต์ข้อความและโพสต์ภาพแม่ชีสันสนีค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณสมชายเข็มกลัดคุณเบ้นพรชิตา
คุณนิโคเทริโอคุณออมสุชา
คุณแพทย์นักร้องนำวงเคลียร์ยายป๋อมแปม
หรือว่าจะเป็นดาราเด็กหลายคนนะคะ
คุณอ้นสารวุฒิคุณอันภูวนาศ
รวมไปถึงพระเอกตลอดการอย่างคุณแซมยุรนันท์

ขอให้คุณแม่กลับคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบและงดงาม
ล่าสุดทั้งคุณแซมและคุณหนิงปณิตา
ได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ ก็ใจหายแล้วก็เสียดาย
ในการทำประโยชน์ ให้กับสังคมขนาดนี้แล้วก็ต่อยอดสะพานบุญให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆได้อีกมากมายเนี่ยนะครับเอ่อบอกตรงๆว่า ว่าเสียดายนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ขอกราบส่ง คุณแม่นะครับเอ่อคืนสู่ธรรมชาติอย่าง สวยสดงดงาม
มันเป็นอะไรที่สองวันนี้แบบสุดสุดแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
มันก็กลับไปที่คำสอนที่ท่านบอกหนิงเสมอว่า
เราทุกข์ได้แต่เราอย่าทุกข์นาน
คือหนิงเข้าใจคำนี้เลย
จริงๆก็คือสองวันนี้แหละ
นอกจากนี้นะคะยังมีดาราอีกหลายท่านที่ผูกพันกับแม่ชีสันสนี
ไม่ว่าจะเป็นคุณอ้อมสุนิสาคุณแอมสวรรคปะต๊อปปีใหม่
ที่เคยบวชชีที่เสถียรธรรมสถาน
และใช้ธรรมะคำสอนของแม่ชีกล่อมกล่าวจิตใจของตนเองค่ะ
ครับ อ่า หลายคนตกใจ เพราะว่าเพิ่งทราบ